ในพยายามจะกดแขนไว้เลยครับดาว

ดาวใจเดินมางัดด้วยศอกซ้ายแล้วขวางหน้าไว้ครับ

ทิ้งด้วยหมัดเลยครับโอ้ ยสองแรงบวกเลยครับ โอย้
โอ้โหหมุนเลยครับ

องศาครับทางด้านเจ้าดาวใจ

ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยได้อีกหนึ่งนับแล้วครับ

รอจังหวะปักด้วยศอกซ้าย

ทิ้งด้วยหมัดขวาลงล่างอีกแล้วครับ เอาละครับไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหเอาคืนได้ครับค่ายมวยสิทธิ์มนชัย
เอาชนะน็อกนักชกจากสิทธิ์ลมหนาวไปครับ
ดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยชนะน็อกดาวใจสิทธิ์ลมหนาวไปได้

โอ้โหต้องบอกว่าโดนต่อยแกว่งก่อนนะครับหมัดขวาของทางด้านดาวพระศุกร์
โอ้แล้วมาโดนที่ต้นขาอีกทีครับ
โอ้กรรมการดูอาการแล้วต้องบอกว่าไม่ไหวนะครับ
จะก้าวออกยังลำบากเลยครับโอ้เจ็บครับ
ดูนะครับจังหวะหันมาเล่นงานฐานล่างตั้งแต่อาการนี่มาตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ
โอ้โห แล้วเดี๋ยวดูอีกมุมครับ จังหวะปั้งเข้าไปครับโอ้โหหมุนเลยครับ
ปั้งครับด้วยหมัดขวาของทางด้านดาวพระศุกร์ครับถึงก่อนกระแทกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวา
จังหวะโถมมาฟันศอกครับของทางด้านดาวใจ
แล้วนี่ครับเตะที่ขามีอาการทุบเลยครับแล้วลงล่างอีกที
โอ้ไม่ไหวแล้วครับตาลอยซะด้วยครับทางด้านเจ้าดาวใจ
ทุกคนท่านทุกคนท่านเรามีหน้าต้องการของเทคลิกเกิร์ดนาวเกียร์สบลูลูคอร์ด่า
ดาวพระสุกสิทธิ์มนต์ชาย